เมื่อวานนี้งานคอมมาตรจัดแสดงเป็นวันสุดท้ายนะคะ
ซึ่งก็ได้รับความสนใจจากประชาชนเป็นจำนวนมากค่ะ
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานคุณจีรภาสุริสุขค่ะ
โดยพระเอกของงานยังคงเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ
ผู้จัดงานคอมมาร์ทเปิดเผยว่า
กระแสของตลาดเกมในปีนี้ที่ได้รับความนิยมมากขึ้น
ผมว่าไลฟ์สไตล์คนในยุคนี้เขาเขามีความผูกพันหรือใช้ชีวิตกับการเล่นเกมอยู่ค่อนข้างเยอะ
เขาก็จะเริ่มมองหาสิ่งที่มันตอบกับตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของเขา
ทั้งตัวเครื่องที่มีความบางและน้ำหนักเบา สามารถพกพาไปได้สะดวก
รวมถึงเรทราคาที่ได้รับความนิยมอยู่ที่ สี่หมื่น บาท
ทำให้เกิดการตัดสินใจซื้อมากขึ้นค่ะ
ที่มันจะต้องรองรับการเล่นเกมภาพกราฟิกที่ค่อนข้างดีนะครับ
ซึ่งอีกส่วนหนึ่งที่มันเริ่มเริ่มมาเป็นปัจจัยที่เพิ่มขึ้นก็คือเรื่องของดีไซน์
ซึ่งเท่าที่ดูก็ได้รับกระแสการตอบรับจากผู้บริโภคเป็นอย่างดีครับ
และตลอด สี่ วันของการจัดงาน ผู้จัดงานประมาณการว่า
จะมีเงินสะพัดในงานเพิ่มขึ้นร้อยละยี่สิบ จากเป้าเดิมที่ตั้งไว้ สองพันหกร้อย ล้านบาท
และมีผู้เข้าร่วมงานกว่า แปด แสนคน
จีรภาสุริสุข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน